คือมีการท้าชกท้าต่อยกัน

แต่ว่าคนในวงการมวยสะท้อนมาไม่เห็นด้วย

เหมาะหรือเปล่าที่ให้สองคนนี้ไปขึ้นเวทีมวยอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
มีมากว่าหกสิบปีแล้วแต่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะฮะ
มาเริ่มดูความเห็นของอดีตแชมป์ลุมพินี
แล้วก็อดีตแชมป์สภามวยไทยโลกกันหน่อย

เขาก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กระบุถึง
ทางด้านของสนามมวยลุมพินี
ทางด้านของนายสนามมวยลุมพินี
นักข่าวพี่น้องวงการมวยบอกว่าเสียใจ
เสียความรู้สึกดีต่อสนามมวยลุมพินี

จัดการแข่งขันระหว่างสองคนที่ทะเลาะกัน
เพื่อหวังดึงเรตติ้งหวังได้ค่าตัว
โดยที่ไม่คำนึงถึงระเบียบกฎเกณฑ์
หรือว่าประเพณีอันดีงามของการขึ้นชก
ที่เวทีมวยลุมพินีแห่งนี้
การที่จะได้ขึ้นชกเวทีมวยลุมพินี
ฝ่าฟันมีการฝึกซ้อมด้วยความเหนื่อย
ยากลำบากต้องมีฝีมือพอตัว
ถึงจะได้ขึ้นชกที่เวทีมวยลุมพินี
ไม่ใช่แค่มีเงินหรือว่าอยากชกก็ได้ขึ้นชกนะครับ
แต่ว่าฝั่งของเสียโป้เองก็ออกมาตอบกลับเช่นกัน
เขาบอกว่าก่อนจะเรียกคนอื่นว่ากุ้ย
คุณเป็นแชมป์ลุมพินีอดีตแชมป์มวยไทย
เอาเงินเข้ากระเป๋าตนไม่ได้ปีนเกลียว
เพราะว่ามันคือความภูมิใจ
ที่ได้ขึ้นเวทีมวยลุมพินี
ตนจะไม่ได้เป็นนักมวยแต่ว่า
เขาบอกว่ามาสู่มาสู้เนี่ยฮะ
เพื่อเป็นการชนะมาสู้เด็กเพื่อชนะ
จะเดินทางไปทำบุญหนึ่งล้านอดีตแชมป์

อันนี้เป็นการตอบกลับไปนะฮะ ค่ะเหมือนกับโต้กันไปโต้กันมา
โต้มานะฮะอีกหนึ่งท่านคือทางด้านของพงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวอดีตแชมป์โลกชาวไทย
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยที่มีการจัดชกระหว่างกงกับเสียโป้ที่เวทีแห่งนี้
เพราะว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีมวยอันดับต้นของประเทศไทย
นักมวยคนหนึ่งจะได้ขึ้นชกที่เวทีลุมพินีได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องมีฟอร์มการชกที่เข้าตาโปรโมเตอร์
ต่อไปเวทีมวยลุมพินีก็ไม่ต่างอะไรกับเวทีมวยงานวัดบอกแบบนี้เลย
และครั้งหนึ่งผมเคยขึ้นป้องกันแชมป์โลกที่เวทีมวยลุมพินี
อย่าทำให้มนต์ขลังของมันลบเลือนไปเลยครับนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคน
เขามองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าลุมพินีเป็นเวทีมวยศักดิ์สิทธิ์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย
นักมวยทุกคนอยากเป็นแชมป์ลุมพินี
แต่การนำคนที่ทะเลาะกันบนหน้าเฟซบุ๊กแล้วก็ไปช้าไปท้าชกท้าต่อยกัน

เขาเป็นหนึ่งในนักมวยที่ไม่เห็นด้วย
อยากเห็นคนในวงการมวยช่วยกันเพราะว่าไม่อยากให้วงการมวยเสื่อมเสียไปมากกว่านี้นะครับ
โปรแกรมการชกเดิมพันธุ์ระหว่างเสียโป้เพชรเกษมกับกงเมืองมีนเนี่ยนะฮะ

ตัดสินกันแค่ยกเดียวภายในสี่นาที

ชกกันไปชกกันมากอดกันไปกอดกันมา
สุดท้ายก็เสมอกันไม่มีฝ่ายใดที่ชนะไป นะฮะ